ไปดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ผู้ไม่เคยยอมแพ้น้ำเพชรเตียพานั่นเองค่ะ
มาอะไรอีกอะประกวดอีกแล้วเออไม่หยุดไม่หย่อนไม่มีใครส่งก็ส่งตัวเองเอาสิกับเธอหัวใจเธอสู้จริงๆค่ะเตรียมสู้ศึก Miss Earth สองพันยี่สิบ อันนี้น้ำเพชรลงเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะแล้วก็ในวันแถลงข่าวเนี่ยเธอพูดชัดเจนเลยว่า
ปีนี้เนี่ยอยากจะคว้ามงแรกของเวทีนี้ให้กับประเทศไทยให้ได้
แถมยังมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่างตามบริบทของเวทีค่ะ
จนล่าสุดค่ะโพลใหญ่ระดับอินเตอร์เขาจัดอันดับให้น้ำเพชรเนี่ย
เต็งหนึ่งของสาวงามที่จะคว้ามงกุฎด้วยค่ะ
บอกเลยว่ามีกำลังใจที่จะสู้ศึกอย่างมากเลย
แล้วก็บอกด้วยว่านอกจากการเตรียมตัวที่เป๊ะปังแล้ว
เรื่องของการมูเตลูก็ไม่แพ้ใครค่ะ

ลงละณหน้าทองมาด้วยจนได้ยับรับฉายานางงามเล่นของตัวจริงไปแล้วค่ะ

หนูน้ำตาไหลเลยนะคะหนูรู้สึกหนูดีใจเพราะว่า
คือไม่ง่ายที่เราจะเป็นเขาเรียกว่าสายเอเชีย
เขาเรียกว่านางงามในสายเอเชียจะขึ้นโพล top top four ของ Missosology
เห็นแล้วดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันมีพลังบวกในการที่จะสู้ต่อ
ความหวังของหนูคือมงแรกทำการบ้านไปสู้หนักมากค่ะ

ก่อนจะลงประกวดจะมูอะไรอีกตอน ก่อนวัน final น่ะคือจะมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
กำลังจะทำสายสะพายใหม่ที่จะเอาไปคล้องไว้กับ อะไรสักอย่างที่อาจารย์จะทำพิธีให้
จะต้องทำทำทั้งหมดถ้าอยากมูปรึกษาได้ค่ะ
เอาจริงปีนี้น้ำเพชรสวยขึ้นนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดยังจำกันได้ข่าวคราวเก่าของเธอเนี่ยเธอชื่นชอบในการทำศัลยกรรม
แล้วครั้งหนึ่งก็เคยเอารูปพี่อ้ำเนี่ยเอาไปให้คุณหมอทำเคาะมาทั้งหน้าเลยนะคะ
แล้วก็ถามว่าเหมือนพี่อ้ำไหมตอนนั้นก็มีกระแสดราม่าอะไรก็ว่ากันไปนะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้เธอด้วยแล้วกันนะคะเธอสู้เต็มที่จริงนะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ดูเธอก็ดูสวยสดใสขึ้นเยอะเลยนะจากวันนั้นนะคะ